พายุฝนในพื้นที่ภาคใต้หลายพื้นที่ตอนนี้ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด
ที่จังหวัดสุราธานีบ้านริมคลองถูกน้ำกัดซะ

ทับบ้านเรือนประชาชนเสียหายเกือบทั้งหลังครับ
ที่ตกลงมาตลอดทั้งวันและมีลมพัดแรง
กิ่งไม้ขนาดใหญ่หักโค้นลงมา
ทับหลังคาบ้านพักอายการจังหวัดกระบี
กิจกระเบื้องแตกทะลุลงมาอย่างฝ้าเพดาน

และเจ้าหน้าที่เทศกิจได้เข้าไปตัดและรื้อกิ่งไม้ออก

น้ำหลากจากคลองสาขาเข้าท่วมสวนปาม

โดยที่ตำบลคีรีวงน้ำไหลท่วมถนนในซอยหมู่บ้าน
ระหว่างบ้านโคกแซะกับตำบลเขาเขน
สูงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
ทำให้รถยนต์สัญจรผ่านไปมาอย่างยากลำบากนะครับ
เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลฉลองจังหวัดภูเก็ต

แล้วก็ไหลไปติดริมขอบท่าเทียบเรืออ่าวฉลอง
ในสภาพบริเวณด้านท้ายจนถึงส่วนกลางของรถ

แต่ว่าด้านหน้ารถยังคงติดอยู่กับพื้นถนน
เจ้าหน้าที่จึงนำสายรัดจากรถเครนคล้องเข้ากับตัวรถ
แล้วก็ยกส่วนท้ายของรถขึ้นมา
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุ
มีฝนตกหนักต่อเนื่องและมีลมกระโชกแรง
ลมจะพัดรถรับส่งนักท่องเที่ยว
จอดอยู่หน้าท่าเทียบเรืออ่าวฉลอง
ไหลไปชนราวกั้นริมท่าเรือจนราวหัก
ล้อหลังทั้งสองข้างพลัดตกห้อยลงไปในทะเล
แต่ขณะเกิดเหตุไม่มีนักท่องเที่ยวอยู่บนรถ
ไม่มีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้

บ้านปูนชั้นเดียวของชาวบ้านในตำบลท่าข้าม
อำเภอพุนพินพังถล่มเสียหายลงมาทั้งหลัง
เจ้าของบ้านเล่าว่าก่อนเกิดเหตุมีลมพัดแรง และมีฝนตกหนักต่อเนื่องนานหลายวัน จากนั้นสังเกตเห็นว่าบ้านเริ่มเอียง และกระแสน้ำในคลองปากบางไหลเชี่ยว ก่อนจะกัดเซาะ
บ้านจนเกิดพังถล่มลงมาในที่สุด เบื้องต้นมูลค่าความเสียหายประมาณ สามแสน บาทครับ